ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชนบุรีนะคะผู้ชายตัวเอ่อ
คนนี้ค่ะไม่รู้ไปโดนตัวอะไรมานะคะ
พฤติกรรมคือตระเวนไปก่อเหตุเผารถยนต์
รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านแล้วตอนนี้ยังจับตัว
ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมคือยังจับตัวไม่ได้แบบนี้แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ชาวบ้านเขาก็กังวลเนี่ยเห็นไหมวงกลมเห็นดวงไฟเล็กไหมฮะ
นี่เห็นเท้าไหม นั่นแหละค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ อืม
จากวงกลมดวงเล็กกลายเป็นไฟลุกไหม้โหมไหม้แล้วกลายเป็นภาพนี้เกิดขึ้นค่ะ
ชาวบ้านบอกว่านี่คือความเดือดร้อนนะคะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพได้นะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นแล้วแหละค่ะของผู้ชายคนนั้นนะคะเดินผ่านหลังรถไวไปเลย
แล้วเกิดดวงไฟเล็กกระทั่งไฟมันลุกไหม้รถยนต์ทั้งคันนะคะ
โดยก่อนหน้าที่จะถูกไฟไหม้แบบนี้นะคะรถคันนี้เนี่ยก็คือ
ต้องบอกหมายเลขทะเบียนเพราะว่าหลังจากที่ไฟไหม้แล้วไม่เห็นเลย
นี่เห็นไหมคันนี้แหละเหลือแต่ซากแบบนี้ค่ะ
กไก่ชชิงสามห้าแปดสองชนบุรีนะคะ
จอดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรีนี่
เขากลัวกันทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวนะฮะ
คลิปนี้เจ้าของรถก็คือคุณธนกฤษแสนดี
อายุห้าสิบหกปีนะคะนำมาให้นักข่าวดูแล้วก็บอกว่า
ช่วงนี้มีคนร้ายออกอารวาสเผารถยนต์
จักรยานยนต์ของชาวบ้านเสียหายไปแล้วหลายคันค่ะ
หลังเกิดเหตุได้ไปแจ้งความไว้ที่สพเสม็ดนะคะ
แต่ว่าตำรวจก็ยังไม่สามารถจับคุมตัวคนร้ายได้
จากรถเก๋งของคุณกริจแล้วเนี่ย
ยังมีรถจักรยานยนต์ของนายเขียนเรืองล่าอายุสี่สิบหกปี
ซึ่งก็อยู่ใกล้กันนะคะก็ถูกไฟไหม้ด้วย
ความเสียหายเนี่ยก็คือเสียหายทั้งคันแบบนี้นี่

รวมถึงยังมีรถกระบะอีกหนึ่งคันด้วยค่ะคุณผู้ชม
ถูกไฟไหม้ทั้งหมดแล้ว
รถเนี่ยทั้งรถจอยอยรถจักรยานยนต์และรถยนต์เนี่ย

ชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปีที่แล้ว
มีรถยนต์ถูกลอบเผาแบบนี้ได้รับความเสียหายรวมแล้ว

แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับตัวคนก่อเหตุได้นะคะ
คุณเขียนซึ่งเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เล่าบอกว่ารถของเขาเพิ่งจะซื้อมาได้สามเดือนแม่เจ้า
เดือนเองหลังจากนี้ผ่อนกุญแจล่ะ

ผ่อนไปได้งวดเดียวเท่านั้นก็มาโดนไฟไหม้แล้วนะคะ
คาดว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่
ก็เลยวิงวอนอยากให้ตำรวจช่วยตามหาจับตัวให้ได้
เพราะกลัวว่าต่อไปคนร้ายอาจจะไม่ใช่แค่เผารถนะ

ล่าสุดจากการสอบถามพนักงานสอบสวนสพเสม็ด
ระบุว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการหาเบาะแสของคนร้าย
เบื้องต้นตอนนี้พบผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะ
แต่หลักฐานมันไม่ชัด
ตำรวจเขาก็ต้องทำตามหลักฐานนะคะ
ในเมื่อหลักฐานไม่ชัดก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติม
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
และจะขอสารอนุมัติออกหมายจับ